อย่างนั้นก็ดีแต่ว่าไปร้านนี้ไม่ต้องใช้มือเยอะ

เพราะว่าความเด็ดมันอยู่ที่อาหารที่ทาน
โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบเมนูประมาณว่าปูดอง

ไปดูกันว่าเมนูที่ว่านั้นหน้าตาเป็นยังไง

สำหรับใครที่ชื่นชอบเมนูปูไข่ดอง
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่
เป็นเมนูแบบผสมผสานกับญี่ปุ่นด้วย

นั่นก็คือเมนูปูไข่ดองโชยุ

ปกติแล้วเราจะเคยเห็นแต่ปูดองซีอิ๊วเกาหลี
ใช่แล้วแต่นี่คือจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เป็นโชยุแต่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด

ร้านนี้นะตั้งอยู่ริมถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ต้องบอกเลยว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
ต้องมาแวะชิมความอร่อยของเมนูปูไข่ดองโชยูร้านนี้
เพราะมันไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาการจัดจานเสิร์ฟมาที่น่าสนใจเท่านั้น
แต่รสชาติของมันนี่โอ้โหเด็ดสุด
ยิ่งถ้าคุณได้กินปูไข่สดเนื้อแน่น
เน้นดองด้วยซอสโซยุสูตรพิเศษของทางร้าน
แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแบบที่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดเด็ด

บอกเลยว่ามันคือความอร่อยที่ผสมผสานกัน
เหมือนกินอาหารไทยกลิ่นอายญี่ปุ่นกินอาหารญี่ปุ่นแฟ้งกลิ่นอายอาหารไทย
ใครที่ไปทานเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าติดอกติดใจ
โดยเฉพาะคนที่ชอบอาหารทะเลและรักอาหารญี่ปุ่น
เขาก็เลยแวะเวียนกันมาแบบนี้นี่พี่คนนี้เขากินจนเขาจะเป็นหน้าเหมือนญี่ปุ่นแล้ว
อาริกาโตโกไซมัส
คือมันเป็นเมนูที่บ่งบอกถึงหลายสัญชาตินะเอา มันไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นนะ ใช่
เกาหลีเขาก็มี จีนเขาก็มีผมว่าจริงจีนเป็นต้นตำรับของปูไข่ดองซะด้วยซ้ำ
เขาหมักด้วยซีอิ๊ว ใช่ไหมคะก็ลงตัวได้เหมือนกัน
ของญี่ปุ่นนี้จะเป็นโชว์อยู่ ใช่ของเกาหลีก็จะเป็นซีอิ๊วเกาหลีไง
ยุแล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยเนี่ยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ เฮ้ยดีจัง ปั่นแบบละเอียดแบบนี้ทานง่ายอร่อยด้วยนะคะซึ่งสูตรเด็ดเนี่ยก็คือมาจากเจ้าของร้านฮอนโตะแห่งนี้ก็คือคุณพี่กัญจรัตน์ ศักดิกรธราสิรินะคะบอกว่าส่วนตัวเป็นคนชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วก็เลยอ้าวเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วกันวัตถุดิบหลักในการปรุงอาหารของทางร้านนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะคะคุณ
และปัจจุบันนะมีเมนูมากมายกว่าสองร้อยเมนูให้คุณผู้ชมให้ผู้บริโภคได้มาเลือกทานกัน
ไม่ว่าจะเป็นฮอนโตซูชิ
ครับหัวปลาต้มซีอิ๊วแซลมอนต้มซีอิ๊ว

ลูกตาเลยอะ อะไรอะเยอะแยะไปหมดเลยอะคุณ

ปลาหมึกหมึกยักษ์
สดจากญี่ปุ่นนะจ๊ะเออแล้วแต่ชื่นชอบอะไรเลยนะ

ต้องสั่งกันแทบจะทุกคนเลย

คุณชิสาครับเขาบันเลง

ถ้าใครอยากจะให้เขา
จัดส่งถึงบ้านนะ ติดต่อไปได้ค่ะ ครับ

ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าใครอยากจะ

ไปนั่งทานที่ร้านเอาบรรยากาศด้วยเนี่ย
ร้านเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า

อยู่ที่จังหวัดราชบุรี

เติมเมนูเมื่อกี้ชื่อว่า

เตรียมตัวเอาไว้นะฮะ ค่ะ
คะกรุงเทพจากราชบุรี

คุณเคยไปราชบุรีกันแล้วต้องไปแวะอีกรอบนึง

เขาบอกว่าเลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ The number

สุดแล้วนับวันคุณยิ่งไปกันใหญ่แล้ว

แหมก็อยากจะสั่งอยากจะลองดู
ใครที่ชื่นชอบใครที่เป็นสายปูดอง
หรือว่าอาหารญี่ปุ่นน่าจะถูกใจไปซะ